มาติดตามการเปิดใจครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่ออกมาประกาศยุติการทำรายการที่นี่หมอชิดของพี่ดูนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งถือว่าเป็นการปิดตำนานของรายการที่นี่หมอชิดที่อยู่มาอย่างยาวนาน
อยู่คู่กับคนไทยมานานถึงสิบแปดปีเต็มมาก
แล้วออกมาประกาศแบบนี้ช็อกหัวใจแฟนรายการเลยนะ
ซึ่งพี่ดูเองก็ยอมรับว่าโลกธุรกิจทีวีมันเปลี่ยนไป
ทำให้ไม่สามารถแบกรับภาระต่อไปได้
แต่ยังคงรับงานพิธีกรต่อไปนะคะ
ส่วนลูกชายสุดหล่อน้องเอมที่ตอนนี้แตกเนื้อหนุ่มเปรี้ย
ริยะหล่อจริงอะไรจริงแถมยังแบบ มีคนทาบทามให้เข้าสู่วงการด้วย
ตาดีอะเนาะคุณเนาะดูสิงานนี้
คุณพ่อจะว่าอย่างไรเรารวบตึงมาทุกประเด็นให้ได้ติดตามกันค่ะ
ช่องไม่ได้มีอะไรเลยเป็น ตอนนี้ก็แค่จากเป็นผู้จัดเป็นพิธีกร ผมไปทุกช่องอะครับ ที่จ้าง ผมยังไม่เป็นผู้จัด
ครับผมอยากกลับมาเป็นพิธีกร หมายถึงผู้จัดใช่ไหมยังครับ
อยากเป็นพิธีกรครับบริษัทยังดำเนินการ
ต่อในเรื่องภาษีในเรื่องกลไกทางบัญชีในเรื่องอะไรต่างครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ผลิต

ตายมีรายการแล้วก็ไม่มีรายการ

ดูสนุกแต่ว่าตอนนี้ผมโฟกัสการเรียนอยู่ครับ มีแฟนหรือยัง ตอบ
ถามกันออกสื่อเลยว่าสรุปมีหรือไม่มีบอกพ่อมาเลย

ดูจากแววตาของน้องแล้วเนี่ยคืออย่าเผลอไปสบตานะ
เดี๋ยวจิตใจจะหวั่นไหวคือหน้าตาน้องเนี่ยหล่อมากเลยอะ
ผู้จัดหลายคนน่าจะแบบเห็นแววตาแล้วน่าจะไปทับทงทับทามให้เล่นละครละครกันบ้างแหละ

มากแต่ต้องบอกว่าตอนนี้น้องเขาบอกว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยสนใจ
แต่ว่าไม่อยากจะโฟกัส ขอโฟกัสเรื่องเรียนก่อนเพราะตอนนี้น้องยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ เรื่องเรียน
แต่ว่าความหล่อกับเนื้อนุ่มเนี่ยตอนนี้กำลังแตกดังเปรี้ย
น่าจะถูกอกถูกใจสาวอาจจะมีแฟนคลับเร็วนี้ก็ได้นะคะ